ใช่เพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายที่ร้านชาบูค่ะ

มันเป็นเหตุที่ทำให้นางเอกวิกหมอชิดน้องจริงปิ๊งรักหนุ่มหล่อเชฟปิงที่ร้านชาบู

น้องจริงเปิดใจแบบเชิดใส่เลย

หยอกกันเล่นพี่สาวน้องสาวนะคะ

คลั่งรักกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่เชฟปิงนี่แหละค่ะ

เป็นเชฟทำเค้กไปง้อ เคาะประตูหน้าบ้านแบบนั้นน่ะแล้วแบบตอนท้ายก็ง้อง้อกันไปง้อกันมาแล้วก็กอดกั นฉันดูคลิป นี้แล้วฉันเขินแทน โอ้ดู หน้าน้องสิไ อ
จริงบอกว่าเชฟปิงเขาใจดูแลดีมากเลยค่ะพี่

รักครั้งนี้จะเรียกว่ามนลักชาบูก็ไม่ผิดนะคะ
เพราะว่าครั้งแรกที่ได้เจอก็คือรุ่นพี่เนี่ย

ดูคุณดูตอนเขามารายการ

ซึ่งตอนนั้นในใจจริงก็ไม่คิดอะไรแหละค่ะ
ก็อยากกินก็หิวอะนะคะ

กลางหม้อชาบูเลยค่ะอุ้ยฟังเสียงหน่อย
ชาบู หมดรักชาบู คลั่งรักไหมคะ ก็ก็คลั่งรักค่ะ

ไม่มี
ไปจะไปนั่งสไลด์ในแอปหาคู่ทำไมไปร้านชาบูกัน
ต้องถามถึงขั้นที่ว่าแบบว่าไปไหว้พระที่ไหน
ลูกสาวเอ้ยถึงได้แบบว่าแฟนหน้าตาดีงานดีขนาดนี้
เวลาเทคนิคการไปขอพรหาคู่นะ
ถ้าได้จริงนะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขาจะบนด้วยชาบู

แต่เอาจริงคนเขาจะเจอเขาจะปิ๊งกันอะ

บางคนไปเที่ยวรอบโลกไม่มีแฟนเลย

ยอก แต่งเป็นเจ้าหญิงนะ
หวีผมมาถามจริง ไม่ก็เรามันเซลเลยแม่ก็มันเข้ากับชุดเดี๋ยวเชอรี่เห็นไหม สวย